มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกร

ตอนนี้โอ้โหนอนไก่หน้าผากเลยคุณ
เพราะอะไรรู้ไหมตอนนี้คือราคารับซื้อสูง

แต่ปรากฏว่าไร่มันสัมปะหลังของพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ถูกเจ้าโจรมาแอบขโมยแอบขุดแอบถอนมันสัมปะหลังไปคุณ

นี่แหละฮะโดยมีผู้เสียหายลายล่าสุดเนี่ยนะครับ
ถูกขโมยมันสัมปะหลังไปกว่าพันโลคุณ

ในพื้นที่ตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น

เมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมานะครับ

ถูกถอนขึ้นมาจากดินจำนวนมาก

เพราะว่ามันใกล้จะถึงช่วงที่จะเอาไปจำหน่ายแล้ว
และราคารับซื้อตอนนี้มันราคาดีไงคุณ
เกษตรกรก็หวังใจอยู่เนี่ย
ว่าจะซื้อขายได้ราคาดี

ของตนเองนั้นถูกคนร้ายเข้ามาถอนมันสำปะหลังไปกว่าพันโลเลยนะครับ ครับ
ไปเยอะนะครับ การลงทุนอะไรของเรามันก็ เสียหายนะครับ เสียหายมากกลางคืนก็พะวงนะครับจะออกมา มาตรวจดูเผื่อเจออาจจะมีอาวุธร้ายแรง ไหมผลกระทบต่อเรานะครับ
ราคาสูงราคารับซื้อนะครับก็กิโลกรัมละสองบาทแปดสิบสตางค์
เกษตรกรเขาก็กลัวนะฮะไม่รู้จะป้องกัน

ก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยติดตามตัวคนร้าย

ก็ถูกคนร้ายเข้ามาขโมยมันสัมปะหลังไปแล้ว
หลายคนในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา

แค่มึกเป็นต้นเดียวนะครับได้เกือบ สามสี่ กิโลนะครับ คุณบุ๊ก นะครับถึงเขาถึงสนใจไงตัวเนี้ย โอ้เป็น ทุกข์ชาว บ้านนะ อืม ครับ อ๋อ อือ ฮะๆเนี่ย เห็นใจ พี่น้อง เกษตรกรทุกชาวบ้านจริงนะครับอ้าว ย้ำไว้ใครมีความทุกข์ความเดือดร้อนคิดถึงรายการรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ